พระราชพิธีพิรุณศาสตร์คือพระราชพิธีขอฝนเมื่อเกิดฝนแล้งสมัยสุโขทัยเป็นพิธีพราหมณ์ล้วน
ต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์จึงได้มีพิธีพุทธร่วมด้วย
แต่หากกั้นเขตล้อมรั้วแยกกันทำพิธี
ที่เป็นเช่นนี้เนื่องจากพิธีของลัทธิพรามนั้น
ประกอบด้วยรูปปั้นหญิงชายร่วมเพศอยู่ท่ามกลางเทวดานาคและปลา
พระสงฆ์และพรามจะทำพิธีสวดต่อเนื่องเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน